ส่วนกระแสในโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
มีคนไทยที่มีโอกาสได้เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
เขาได้ไปเยี่ยมคุณยายช้างฮานาโกะตัวนี้
แล้วก็บอกเรื่องราวประทับใจว่าคุณยายช้างฮานาโกะยังคงจำคนไทยได้
เนื่องจากเวลาพูดภาษาไทยแล้วคุณยายช้างก็มาใกล้ๆนะคะ
พร้อมทั้งวอนให้คนไทยที่ได้ไปญี่ปุ่นเนี่ย
หาโอกาสไปแวะเวียนคุณยายฮานาโกะบ้างค่ะ
สมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าคุณแอปเปิลลินรพัฒน์
ก็ได้โพสต์ข้อความเล่าถึงสภาพความเป็นอยู่ของช้างฮานาโก
ข้อความส่วนหนึ่งค่ะบอกว่าได้มีโอกาสไปหาคุณยายมาน้ำตาไหลเลย

อยากจะบอกว่าเขาเลี้ยงคุณยายเราได้ดีมาก

แต่ว่าที่เห็นภาพออกมาว่าอยู่ในกรงแคบ

เขาก็เลยปิดไม่ให้ลมหนาวหรือว่าฝนเข้ามาได้

ก็ให้คุณยายกินกล้วยหอมปอกเปลือก
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยกล้วยหอมในญี่ปุ่นเนี่ยแพงมาก
มีข้าวปั้นบดปั้นเป็นลูกกลม
ให้คุณยายสามารถกินได้ง่ายด้วยนะคะ
แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความเหงาของคุณยายฮานาโก
ที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวนะคะ

แต่พอเรียกชื่อแล้วก็ชวนพูดคุย

พยายามจะออกมาหา เอาหน้าดันกรง

แล้วก็พยายามที่จะแตะมือที่ยื่นไปหา
เห็นแค่นี้แหละคุณแอปเปิลลีรพัฒน์นะคะ
ก็บอกว่าน้ำตาไหลพรากไม่หยุดเลย
คุณยายจำภาษาไทยได้จริง
เคยมีคนบอกว่าคุณยายชอบคนไทย
ฟังทีแรกเนี่ยเจ้าตัวคุณแอปเปิลก็บอกว่า

ที่แท้คุณยายฮานาโกะจำภาษาไทยได้นะคะ
ซึ่งคุณยายก็คงอยากจะให้คนไทยที่ไปญี่ปุ่นไปเยี่ยมเยียนแกบ้าง

หลังจากเวลาที่ได้ช้อปปิ้งของดีๆทานอาหารอร่อยๆแล้ว
ก็อยากให้คนไทยที่ไปที่ญี่ปุ่นไปเยี่ยมทูตคนนี้
ที่ทำหน้าที่อย่างดีแทนคนไทยมายาวนานกว่า หกสิบหก ปี
ไปหาคุณยายเพื่อให้คุณยายได้รู้ว่า
คนไทยไม่ได้ลืมฮานาโกะนะคะ

ถูกส่งไปเป็นทูตสันธวไมตรีตั้งแต่อายุสองขวบเท่านั้นเอง

แล้วก็คล้ายว่าต้องอยู่ในกรงคอนกรีตมาชั่วชีวิตนะคะ
แล้วก็มีการขยับขยายมาอยู่ในสวนสัตว์ในญี่ปุ่นอยู่ช่วงหนึ่ง นะคะครับ
โพสต์นี้เนี่ยมีคนกดไลค์ไปทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบห้า คน
คนคอมเมนต์ไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คอมเมนต์ด้วยกันค่ะ
ช้างฮานาโกนี่นอกจากที่จะเป็นทูตสันธวไมตรี
แล้วหลายครั้งถูกนำไปในแอนิเมชั่นชื่อดังของญี่ปุ่นด้วยนะ
อย่างโดราเอมอนเนี่ยก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับช้างฮานาโกะด้วย
ซึ่งก็คาดว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคุณยายฮานาโกะของเรานี่แหละ
ทีนี้ปรากฏว่าพอกระแสนี้ออกไปเนี่ยหลายคนก็เรียกร้องค่ะ
คนก็สงสารคุณยายช้างก็บอกว่าเอากลับมาบ้านดีกว่า
ถ้าเอาไปให้ญี่ปุ่นแล้วเขาดูแลไม่ดีแบบนี้
อันนี้ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะ
ว่าการที่คนออกมาเรียกร้องในเรื่องของความเป็นอยู่ของช้างฮานาโกะตัวนี้เนี่ย
เขาต้องการให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเช่นว่า
ให้ไปอยู่ป่าเลยอยู่กับเพื่อนเลย
หรือว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วออกไปอยู่ป่าไม่ได้
ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในสวนสัตว์ที่มีเพื่อนช้างมีสัตว์อื่น

เพราะว่าเขาจะเครียดแล้วก็รู้สึกว่าเหงาไม่มีชีวิตชีวา

เป็นการเรียกร้องให้ฮานาโกะมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในที่นี้
คือมีเพื่อนมีสภาพแวดล้อมให้เขาได้ผ่อนคลาย
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้เอากลับมาประเทศไทยนะคะ
ยังไงยังไงเขาก็ต้องทำหน้าที่เป็นทูตสันธวมัยตรี
อยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกว่าที่อยู่เขาไม่ใช่ไม่ดีนะ
สะอาดดูแลอย่างดีเพียงแต่ว่า
แง่ของสภาพแวดล้อมของการใช้ชีวิตเท่านั้น
เขาเหงากลัวเขามีความผิดปกติทางจิตใจ